ตลกอารมณ์ดีคนนี้กันบ้างค่ะ
พี่รงจตุรงค์หายจากหน้าจอไปพักใหญ่เหมือนกันนะ

ไม่พอนะไม่ได้มีแค่ไก่อย่างเดียว

เศรษฐกิจพอเพียงกันเลยทีเดียวที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
เพราะเห็ดขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
ไก่นี่นะเขามีทั้งไก่ไข่แล้วก็ไก่ชน

ทีแรกหลายคนบอกเออกำลังจะชื่นชมว่าชีวิตดูสบายดี
รักบ้านเกิดเศรษฐกิจพอเพียง
กลายเป็นว่าโดนเมาส์ว่าเจ้าตัวเปิดฟาร์มไก่ชนขึ้นมา
เพราะว่าอยากให้นักพนันเข้ามาดวนกันใช่ไหมล่ะ
เจ้าตัวก็เลยไม่ปล่อยให้ชาวโซเชียลมโนเมาส์กันแรงอยู่นานเหมือนกันนะ
บอกเลยว่าในฟาร์มเนี่ยไม่ได้เปิดเป็นบ่อนไก่นะ
เพื่อให้เล่นการพนันอะไรแบบนี้ไม่มี
แต่เป็นการให้ชาวบ้านได้เอาไก่มาประลองความสามารถ
แบบนั้นนะจ๊ะเอาไปถามพี่ลงซิจริงไม่จริงฮะ
ตีไก่แล้วมันจะไม่เป็นการทรมานสัตว์เหรอ?
คือมันเป็นกีฬาพื้นเมืองมาช้านาน

เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีการประลองกัน
แต่ว่าที่นี่เรื่องการพนันห้ามเด็ดขาด
ก็เป็นการซ้อมไก่อยากคนตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งนะฮะ
คือเราจะเราจะบอกป้ายเลยเวลาเอาเวลามีไก่มา
แล้วเราจะมี หลานๆลุงลงประมาณแปดคนเก้าคน

ถ้าใครเกี่ยวกับเรื่องการพนันนี่เราขอขอร้องเลย

ส่วนในที่เพาะพันธุ์เอ่อคอกเพาะพันธุ์สองแถวยาวๆเนี่ยอยู่ข้างบน
บอกว่าไม่ก็ไม่สิจ๊ะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอคุณผู้ชมตามต่อกันละกันนะคะ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้บันเทิงไทยรัฐช่วงเย็น
เดี๋ยวจะตามไปดูทุกซอกทุกมุมของฟาร์มไก่พี่จตุรงค์ด้วย

ว่าตกลงเนี่ยมีบ่อนหรือไม่มี

ว่าเป็นกิจกรรมแถวบ้านสร้างความสามัคคีค่ะ